เพราะว่าเราได้ไปต่ออีกก้าวหนึ่งแล้ว
เลือกนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
แต่ว่ารายชื่อคนในสภามันก็แบบเทือกเดียวกันนะนะ
ยังมีคือมีการลองจัดตั้งเป็นโมเดลมาบ้างแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
เขาออกมาบอกนะว่าตอนนี้มีการพูดคุยกับพักการเมืองที่มีแนวทางทิศทางเดียวกันไปบ้างแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้เพราะว่าต้องให้เกียรติกับแต่ละพักด้วย
แต่ก็ยังคงมั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าพลังประชารัฐได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลจริง
คุณผู้ชมดูกันนะคร่าวนะคะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีจะไปตกอยู่ที่ใครบ้าง
เขาบอกว่ามีการแบ่งโคต้ารัฐมนตรีเอาไว้ ก็คือถ้าเป็นรัฐบาลของพลังประชารัฐนะ
คนส่วนของพลังประชารัฐเองจะมีโคต้ารัฐมนตรี สิบสามถึงสิบห้า ที่นั่ง
แบ่งเป็นสามกลุ่มคือสี่อดีตรัฐมนตรีได้แน่ๆกลุ่มอดีตแกนนำกปปสได้แน่ๆ
ดูหน้าตากันไว้นะจ๊ะและกลุ่มสามิตรได้แน่
ไม่พอมีความเป็นไปได้ด้วยว่านายอิทธิพลคุณปลื้มผู้อำนวยการพรรค
น่าจะไปลงที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

นายสันติพร้อมพัฒน์สสบัญชีรายชื่อ น่าจะไปลงตำแหน่งรัฐมนตรีสักตำแหน่งหนึ่ง
เช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวนายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อ
ก็เข้าข่ายจะได้ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีเหมือนกัน
แล้วเขาก็ถามกันว่าเอาแล้วภูมิใจไทยล่ะยังไง
ตกลงคือภูมิใจไทยยังไม่ได้ยืนยันนะว่าจะอยู่กับฝ่ายไหน
แต่เขาว่ากันว่า มีการตกลงกันว่าภูมิใจไทยน่าจะได้รับ เก้าอี้รัฐมนตรีประมาณเจ็ดตำแหน่ง
แต่ยังไม่ลงตัวในเรื่องการเจรจากระทรวงใหญ่
เหมือนเขาว่ากันว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้กับข้อเสนอที่พลังประชารัฐเสนอให้
เพราะพลังประชารัฐเนี่ยเก็บเอากระทรวงเกรด เอ ไว้พักเดียวแล้วก็
กระทรวงเล็กๆเนี่ยให้ พรรคอื่น เกรดเอมันก็จะมีกระทรวงการคลังพาณิชย์คมนาคมอุตสาหกรรมอะไรกระทรวงที่แบบเนี่ย งบประมาณเยอะๆหน่อยนะฮะ อืม เงินงบประมาณ เยอะๆ อ่า ส่วนประชาธิปัตย์เองก็ใกล้เคียงกัน
ต้องการกระทรวงสำคัญมาขับเคลื่อนนโยบายเหมือนกัน
แหมพักการเมืองเข้าไปก็อยากทำงานอะเนาะไม่ได้อยากไปแบบนั่งเฉยๆในสภานะคะ
พรรคชาติไทยพัฒนาแสดงความต้องการชัดเจนว่าจะอยู่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือพมและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคชาติพัฒนาที่ไปจับมือกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยแล้วเนี่ย
ก็ยังคงพยายามรวบรวมเสียงพักการเมืองขนาดเล็กอยู่เพื่อจะได้เพิ่มอำนาจต่อรอง
ในการเจรจาขอกระทรวงพลังงานเขาเขาขอกันอย่างนี้เลยเหรอเขาเขาเจรจากันแบบนี้เลย
มีคำถามว่าได้ดูความเหมาะสมไหม

คือแปลว่าสุดท้ายแล้วถ้าตำแหน่งลงตัวตามที่แต่ละพักอยากได้
คุณก็จะจับมือกันได้แล้วตั้งรัฐบาลใช่ไหม
แล้วรัฐบาลนี้เสถียรภาพคือตรงไหนบ้าง
ต้องแจกแจงให้ดูด้วยนะต้องแจกแจงให้ประชาชนเข้าใจนะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวแปรสำคัญก็ยังคงเป็น
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยอยู่ดี
เพราะอย่างที่บอกว่าพอประกาศรับรองสอสอออกมาแล้วเนี่ย
สสเขตเนี่ยยังไงเพื่อไทยก็ยังนำอยู่
แต่พอรวมกำลังทั้งหมดรวมบัญชีรายชื่อแล้วด้วยเนี่ย
พักเล็กที่คะแนนไม่ถึงแต่ได้ไปพักละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
เขาไปรวมกับพลังประชารัฐก็ทำให้คะแนนรวมทั้งหมดมากกว่าเพื่อไทยใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้นายอนุทินก็โพสต์เฟซบุ๊คอย่างเมื่อสักครู่นี้ว่า
ยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลแบ่งกระทรวงอะไรกันเลย
เพราะภูมิใจไทยรอฟังเสียงประชาชนอยู่
เขาโพสต์เยอะมากนะเขาบอกโอ๊ยหูแตกแล้ว
ยังไม่ได้ตกลงเลยจะเอายังไงเราก็รอฟังเสียงประชาชนไปไปดูกันได้

คือพอคุณอนุทินโพสต์มีคนไปแชร์เยอะ

บางคนบอกผมแคปไว้แล้วนะครับพูดอะไรไปจำให้ได้ผมมีหลักฐานนะ
ทีนี้นายกรจาติกวนิษฐ์รองหัวหน้าประชาธิปัตย
พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะตัดสินใจร่วมรัฐบาลกับ
จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีหัวหน้าพักคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนั่นแหละ
ทีนี้ไปดูเรื่องของการเลือกประธานสภาเรื่องของการเลือกนายกกันบ้าง
สรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขาก็พูดถึงขั้นตอนสเต็ปต่อไปว่า
เดี๋ยวจะต้องมีรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภา น่าจะเป็นวันที่ สิบแปด หรือไม่ก็ สิบเก้า พฤษภาคมนี้แหละ
หลังจากนั้น สาม วันต้องมีประชุมสสและสวนัดแรกเพื่อเลือกประธานทั้งสองสภา
ซึ่งในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเชิญนายชัยชิดชอบสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
มาเป็นประธานชั่วคราวในฐานะเป็นสสอาวุโสที่สุดนะคะ
ถามถึงเรื่องสถานที่ในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกพร้อมแล้วหรือยัง
แต่ถ้าประเมินดูแล้วไม่เอื้ออำนวยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปใช้หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ก็เป็นสถานที่สำรองนะคะก็ต้องแล้วแต่ประธานสภาคนใหม่แหละว่าจะเลือกที่ไหนจะเอาอย่างไร
ส่วนบรรยากาศการรายงานตัวสสชุดใหม่ที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอาคารรัฐสภาใหม่
มีสอสอเดินทางมารายงานตัวกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
วันผ่านไปมารายงานตัวกันแล้วหนึ่งร้อยสิบสี่คน
ทั้งแก่นำกลุ่มสามมิตรพลังประชารัฐนายวันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทย
ควงลูกชายสุดหล่อน้องกาโมมาเป็นเลขาส่วนตัวด้วยนะ
รวมไปถึงนายวันมูฮัมหมัดนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
ก็ยืนยันว่าขอร่วมอุดมการฝั่งประชาธิปไตย
โดยบอกว่าส่วนตัวพร้อมทำหน้าที่ทุกฝ่ายค้านก็ได้ แล้วก็รัฐบาลก็ดี